ตอนนี้ในเรื่องของเศรษฐกิจนั้นมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ

ในการปล่อยสินเชื่อของสถาบันการเงินด้วยครับ
ทำให้ผู้ประกอบการภาคอสังหาริมทรัพย์มีการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่
โดยจะไปเกาะกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูงมากขึ้น
แทนระดับล่างรวมทั้งระดับกลางด้วยติดตามพร้อมกันจากคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
การปรับเปลี่ยนกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่นิยมซื้อที่พักอาศัยในราคา สองถึงสาม ล้านบาท
มาเป็นกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อในราคา ห้าถึงสิบ ล้านบาทของบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตท
หลังจากเป็นผู้นำในตลาดที่พักอาศัยมาอย่างยาวนาน เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการปรับโครงสร้างธุรกิจครั้งใหญ่
ในรอบ ยี่สิบ ปีของอุตสาหกรรมนี้ เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจโลก ต้นทุนผู้ประกอบการ
ภาวะหนี้ครัวเรือน รวมทั้งความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อของสถาบันการเงิน
ภาคเอกชนมองว่ากลุ่มลูกค้าในกลุ่มนี้ไม่ได้รับผลกระทบจากปัจจัยลบที่เกิดขึ้น
เนื่องจากมีรายได้เฉลี่ยประมาณ สามหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อเดือน
ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่มีกำลังซื้อสูง โดยวางแผนที่จะขยายตลาดกำลังซื้อนี้เพิ่มมากขึ้น
เนื่องจากในโครงสร้างของธุรกิจในด้านที่อยู่อาศัยเนี่ย มีขนาดธุรกิจของในด้าน ที่อยู่อาศัยเป็นลักษณะพรีเมียม
ก็คือในกลุ่มลูกค้าที่มีรายได้สูงเนี่ยมีมูลค่าตลาดประมาณหนึ่งแสนล้าน
หรือคิดเป็น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของขนาดตลาดรวม ในรอบปีที่ผ่านมาเราก็มีส่วนแบ่ง
คือคือในส่วนแบ่งของ ตลาดเนี้ย หรือในโครงสร้างรายได้ของบริษัทเนี่ย
ก็มีโครงสร้างรายได้จากพรีเมียมเนี่ยประมาณ หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นเราก็มุ่งในระยะห้าปีนี้เราก็แสวงหาโอกาสที่เราจะพัฒนาความสามารถของบริษัท
ให้มีโครงสร้างรายได้เกิดจากพรีเมียมประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
เช่นเดียวกับบริษัทบ้านราชประสงค์ที่หันมาเจาะตลาดที่มีกำลังซื้อสูง
อย่างนักลงทุนทองคำที่ต้องการเพิ่มมูลค่าทองคำแท่งที่เก็บสะสมให้เป็นอสังหาริมทรัพย์ที่มีมูลค่ามากขึ้น
ผ่านทางบริษัทออสซิลิส
นักลงทุนสามารถนำทองคำที่ถืออยู่มาแลกเป็นคอนโดมิเนียมได้ตั้งแต่ หนึ่ง บาททองคำ
จนถึงมูลค่าคอนโดทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม

นักลงทุนสามารถซื้อคอนโดริมทะเลได้ในราคาที่ถูกกว่าปกติถึงร้อยละสี่สิบ
จริงแล้วแคมเปญนี้เรามุ่งที่จะให้นักลงทุนที่เป็นพวกที่ติดทองมาก่อน
เพราะอาจจะซื้อทองเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วที่อยู่ที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาท
โดยที่ตอนนี้ทุกคนก็ถือทองเอาไว้โดยไม่อยากขายใจนะครับ
เขาอยากที่จะเปลี่ยนพอร์ตการลงทุนของเขานะครับ
ซึ่งถ้าวันนั้นเขาถือไว้เยอะนะครับหรือแม้กระทั่งถือไว้จำนวนหนึ่ง
เขาสามารถที่จะเอามาแลกเป็นคอนโดมิเนียมนะครับ
ซึ่งเราก็ให้โอกาสเขาเนี่ยสามารถที่จะแลกได้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทหรือแม้กระทั่งร้อยบาทนะครับ
เขาสามารถที่จะเอามาเปลี่ยนเป็นห้องเป็นคอนโดมิเนียมของเราได้ทั้งหมดเลยครับ
ภาคเอกชนประเมินว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ปีนี้
จะขยายตัวได้ร้อยละ ห้าจุดห้า ในกรุงเทพและปริมณฑล
เพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้วจาก สามแสนหกหมื่น ล้านบาท เป็น สามแสนแปดหมื่น ล้านบาท
โดยมีปัจจัยบวกมาจากการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของภาครัฐ
ทั้งรถไฟฟ้า สิบ สายในกรุงเทพมหานคร ไปจนถึงโครงการรถไฟรางคู่